แม่หนิงปณิตาจู่ก็เจอเว็บไซต์หนึ่งพาดหัวข่าวแรง
ไปถึงลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องนิรินนะคะ
หลังจากที่แม่นิงเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ถึงลูกสาวเอาไว้ติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
หลังจากที่มีเรื่องดราม่าถึงการเลี้ยงดูลูกสาววัยสี่ขวบอย่างน้องนิริน
มีพฤติกรรมรวมถึงคำพูดที่ดูโตเกินวัย
คุณแม่สุดแซ่บหนิงปณิตาก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าไม่โกรธหากใครจะคิดเช่นนั้น
แต่มั่นใจว่าตนสอนลูกให้เป็นเด็กดีมีมารยาท
ไม่ต่างจากพ่อแม่คนอื่นแต่กลับมีเว็บไซต์หนึ่งพาดหัวข่าวแรง
คุณแม่นิงโพสต์ระบายความรู้สึกผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ทำนองว่าเพลียกับการพาดหัวข่าวและจะกลับไปพิจารณา
จากนั้นสาวนิงก็ได้โพสต์ภาพของลูกสาววัยไร้เดียงสา
พร้อมกับบรรยายความรู้สึกของแม่ที่มีต่อลูก
ว่าถึงอย่างไรก็น่ารักที่สุดในสายตาเธอ
และเด็กก็คือผ้าขาวที่ครอบครัวและสังคมจะเป็นผู้แต่งแต้มสีสันกำหนดความเป็นไปในอนาคต
โดยแม่อย่างเธอก็ได้แต่สร้างภูมิต้านทานเพื่อวันข้างหน้า
พร้อมกับลงท้ายว่าเชื่อเหลือเกินว่านิรินคือลูกที่ดีที่สุด
ว่าน้องนิรินเป็นเด็กที่น่ารักและมีมารยาทที่สุดเท่าที่เคยเห็นเด็กมา
รวมถึงชายอนันทวีปก็เข้ามายืนยันอีกเสียงว่าหลานสาวมีมารยาทดี
และหากใครได้เจอตัวจริงจะยิ่งหลงรัก
เช่นเดียวกับคุณแม่เป้ยปานวาดที่บอกว่าใครจะว่าอย่างไรไม่รู้แต่หนูคือเด็กที่มีมารยาทดีที่สุด
และตองพระครมัยก็ได้ชื่นชมสาวหนิงว่าเลี้ยงลูกได้ดีไม่เอาใจจนเสียเด็ก
และน้องนิรินพูดจาภัยร้อไหว้ทุกครั้งโดยที่ไม่ต้องมีใครบอกค่ะ